ดูความคืบหน้าคดีของในพีทนะครับพ่อค้าลอตเตอรี่ที่สมุทรสาครที่กุเรื่องว่ามีลูกค้ามาซื้อลอตเตอรี่จากแผงของเขาสิบห้าใบแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับได้เงินไปเก้าสิบล้านบาท
วันนี้ตำรวจพาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับส่วนในพีชนั้นรับสารภาพเพียงสองข้อหาจากสี่ข้อหาที่ตำรวจได้แจ้งข้อหาเอาไว้นะครับ
พรุ่งนี้ตำรวจจะพาตัวไปฝากขังในชั้นศาลซึ่งญาติต้องไปประกันตัวที่นั่นนะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียครับ
ยังคงเป็นมหากาพย์สำหรับนายพีทหรือนายธนวัฒน์คำแหงพลพ่อค้าลอตเตอรี่ เก้าสิบ ล้านลวงโลกที่ล่าสุด
ตำรวจและประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมกำลังพุ่งเป้าและตรวจสอบพฤติการของนายพีท
อาจเข้าข่ายการช่อกงเป็นขบวนการ
ปกสลากไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นของใครนะครับเพียงแต่พีชไปเอาปกสลากที่มีรางวัลที่หนึ่ง
สิบห้าใบนี้มาได้ยังไงก็ปรากฏว่าเอามาจากยี่ปั๊ว
คนที่ไปแจ้งความที่ที่โคกขามนะครับเจ๊คนนั้นแหละ
พีชไปเอามานะครับแล้วก็ผมก็สงสัยว่าทำไมปกสลากเนี่ย
สิบห้าใบเนี่ยถ้าอยู่ในมือพีชจริงอะ
ในวงการหวยเขารู้เลยว่าเป็นไปไม่ได้เลย
เพราะต้องใช้ทุนถึงเป็นล้านล้านล้านบาทนะครับไม่มีทางที่พีชจะมาได้
ซึ่งอันนี้มันก็ทำให้เห็นว่ามันมียี่ปั๊วเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง
ในการเอามาให้พีชเนี่ยขายไม่อั้นเลย
เพราะว่าพอหลังจากที่มีข่าวดังมาเนี่ยพีชขายวันหนึ่งเป็นล้านล้านบาทอะ
นะครับโดยเฉพาะหวยชุดเนี่ยขายเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ
มันทำให้เห็นเลยว่าวงการครั้งนี้มันมียี่ปั้วเข้า
ส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน มันเป็นไปได้ไงที่พีทขาย สิบห้า ใบ หวยชุด สิบห้า ใบ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราให้ผอกองสลากดำเนินการ แล้วก็อยากให้ผู้ใหญ่ของรัฐบาลเนี่ย ลงมาดูเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะว่าไม่นั้นเนี่ย
ประชาชนทั่วประเทศต้องซื้อหวยแพง
ทั้งที่คุณบอกว่าคุณออกรางวัลออกสลากมาตั้งเก้าสิบล้านฉบับ
ต่อให้คุณออกมา หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านฉบับ ถ้าคุณจะมีการล็อกสเปคได้นะครับ
มันก็จะเป็นแบบนี้แหละประชาชนก็ต้องซื้อหวยแพงอยู่เหมือนเดิม
ก็ตอบโต้ทันควันว่าเขาไม่มีขบวนการและไม่ได้ฉ้อโกง
เพราะเงินที่ผู้เสียหายโอนมาในการซื้อสลาก
กับเขานั้นเป็นช่วงเวลาที่เขาถูกจับดำเนินคดีเสียก่อน
โดยวันนี้นายพีชให้คำมั่นสัญญา
ว่าจะหาสลากตามสั่งให้ได้
หรือหากหามาไม่ได้จะ
ที่ผมพูดไปเมื่อวานนี้ก็คงชัดเจน
ว่าผมยอมรับอันไหนบ้าง ครับ

ผมก็อยากจะกลับขอโทษพี่น้อง ประชาชนมากกว่าครับ
แล้วก็คนที่สั่งหวยนะครับทางออนไลน์
ที่ผมยังไม่ได้จัดส่งหรือว่าโอนตังมาแล้ว

ผมจะจัดการส่งให้ทุกคน

ผมจะโอนเงินคืนให้ทุกบาททุกสตางค์
ผมไม่มีความคิดว่าจะเอาเงินของพี่น้องประชาชน
ส่วนเหตุผลที่ตำรวจต้องเลื่อนการฝากขังในพีช

บวกกับนายพีชยังคงให้การภาคเศษ
และรับสารภาพเพียงสองจากสี่ข้อกล่าวหา
และนายพีชยืนยันให้ปากคำตามเดิม
แถลงข่าวไปเมื่อวานนี้
ส่วนสาเหตุที่ให้การภาคเศษ
ข้อหาพรบคอมพิวเตอร์และปลอมแปลงเอกสาร
นายพีชอ้างว่าไม่ได้เป็นคนนำภาพลวงโลก

และเขาไม่ได้ปลอมแปลงเอกสารตามที่ถูกกล่าวหา
มันเป็นการผิดพลาดการเล่นของผม
ที่ หยอกล้อเล่นกันในกลุ่ม
ครับว่ามีคนถูกเก้าสิบล้าน

แต่ผมไม่รู้ว่าภาพมันหลุดออกไปได้ยังไง
ครับมันเป็นการมีสองคั่วอยู่ในใจครับ

ไปทำแผนชี้จุดยังปั๊มปตทสาขาเอกชัย
ที่ที่เขาก่อเหตุลวงโลกเอาไว้
ท่ามกลางความสนใจของประชาชน
ก่อนที่ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังต่อศาลในวันพรุ่งนี้
พร้อมคัดค้านการประกันตัว
เหตุการณ์นี้ไม่เพียงจะเป็นบทเรียนให้กับนายพีช
แต่ยังเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ที่มีแนวคิด
หลอกลวงผู้อื่นผ่านทางโซเชียลมีเดีย
เพราะนอกจากจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
ยังต้องถูกกระแสสังคมต่อต้าน
เพราะไม่มีใครรับได้กับคำหลอกลวง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน